ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะฮะ
อาจารย์จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่พลเอกประยุทธ์
จันโอชานายกรัฐมนตรีหอบรัฐมนตรีลงพื้นที่
ในการดูแลเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม
จะเป็นการเพิ่มภาระให้กับคนในพื้นที่หรือไม่
ในการเตรียมการในการเตรียมตัวในการต้อนรับอะไรต่างนานาเหล่านี้นะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพเลยนะครับ

ท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับ
จากนี้ไปผมคิดว่าจะเป็นเรื่อง
ช่วงเวลาของการเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมเป็นเรื่องใหญ่ครับ

ที่ทุกฝ่ายจะต้องนั่งลงแล้วคิดการออกมาตรการอย่างเร่งด่วน
กระทรวงไหนหน่วยงานไหน จะต้องดูเรื่องอะไร
เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตรงไหนยังไงต้องกำหนดแผนงานกันให้ชัด

จะใช้งบกลางหรือจะใช้ก้อนไหนที่จะดึงออกมาใช้ได้
ต้องรีบตัดสินใจร่วมกัน
แล้วก็เดินหน้าสู่ภาคปฏิบัติให้เร็ว
ย้ำว่าต้องให้เร็ว นี่คือเรื่องที่รัฐบาลควรทำ
ผมคิดว่ามันเป็นภารกิจที่สำคัญกว่า
การลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยี่ยนไปให้กำลังใจ
ไปดูสภาพน้ำท่วมให้เห็นกับตา ไม่ว่าจะเป็น
รัฐมนตรีหรือรองนายก
เพราะว่าการไปเยี่ยมให้กำลังใจเนี่ย
ก็โอเคละครับได้ภาพของความห่วงใย
ได้ภาพว่ายอมลำบาก
มาดูแลสารทุกข์สุขดิบประชาชน
แต่ว่าพอนายกหรือรองนายก
กลับไปแล้วเขาก็เดือดร้อนกันเหมือนเดิมครับ
มันอาจจะได้ความชื่นใจปลื้มใจ

ที่ได้พูดถึงกันว่าเออนายกท่านมาเยี่ยม

แต่ว่าเดี๋ยวก็ลืมลืมกันไป

เป็นภาระของคนในพื้นที่ครับ

ท่านต้องรู้นะครับว่าข้าราชการในพื้นที่เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ไปทีนึงเนี่ยเขาต้องเตรียมการกันยังไง
เขาต้องใช้เวลากี่วันเขาต้องประชุมกันกี่ครั้ง
ถึงจะทำให้งานเป็นไปด้วยความไม่เกิดความบกพร่อง
ที่สำคัญคือเขา เขาต้องทิ้งพื้นที่ ทิ้งหน้าที่ที่คอย ดูแลประชาชน มาต้อนรับนายกมาต้อนรับรองนายก
เพราะว่าธรรมเนียมบ้านเรายังมีลักษณะช้างเหยียบนาพระยาเหยียบเมืองกันอยู่
ต้องแห่กันไปต้อนรับให้สมเกียรติ
ระยะหลังมีความรู้สึกกันว่ามันมีสอง สองขบวน
ขบวนไหนจะมีคนมารับมากกว่าขบวนไหน
มันก็มีความรู้สึกแบบนั้นอยู่
วันนี้เนี่ยนายกไปที่ที่ไหนล่ะลมศักดิ์เพชรบูรณ์
เราก็จะได้เห็นภาพการต้อนรับ
แห่แหนมาพบนายกมาดูแล

นายกไปดูให้เห็นกับตาไปฟังให้ได้ยินกับหู ดีกว่าที่จะนั่งอยู่ในหอคอยงาช้าง
นั่งสั่งการอยู่ในห้องแอร์ อันนี้ก็พอฟังได้ครับ แต่ว่าผมจะบอกให้ว่า
เวลานี้โดยเทคโนโลยีที่นำมาใช้กับเรื่องแบบนี้
เราเนี่ยสามารถประชุมแบบคอนเฟอร์เนสกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สมมุติว่า นายกอยากจะดูซิว่าที่ลมศักดิ์เพชรบูรณ์เนี่ย
มีจุดไหนที่น้ำท่วมมากมาก ฝ่ายในพื้นที่เนี่ย
เขาสามารถเอากล้องไปถ่ายแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุด แล้วก็คอนเฟอร์เนส์ส่งมาให้นายกดู

แล้วผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ย
ถ้านายกอยากจะรู้เรื่องอะไรผู้ว่าหรือผู้เกี่ยวข้อง
เขาก็บรรยายสรุปมีภาพประกอบให้เห็นกันทุกแง่ทุกมุม
มีคำอธิบายตามภาพว่าท่วมบ้านมากที่สุดตรงนี้นะ
ท่วมไร่นาอยู่ตรงนี้นะท่วมถนนเป็นอย่างนี้นะ
นายกก็จะได้เห็นได้ฟัง ผมว่าได้เห็นได้ฟังมากกว่า
ไปดูเองด้วยซ้ำไป เพราะว่าไปดูเองเนี่ย
ดูได้ไม่กี่พื้นที่ ดูได้ไม่กี่จุด
เขาให้ดูตรงไหนก็ต้องไปดูตรงนั้น
ได้ดูได้เห็นในสิ่งที่เขาจัดให้ดู
ทีนี้ไอ้ที่อ้างกันว่า
การลงพื้นที่เพื่อจะได้ฟังรายงานสภาพปัญหา
กับตัวเองกับหูตัวเอง อันนี้มันก็
บางทีมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะ เพราะว่า
สิ่งที่เห็นคือบุคคลระดับอธิบดี
ไม่ว่าจะอธิบดีกรมชนหรือผู้อำนวยการสำนักอะไรที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ย
ที่มีหน้าที่รายงานนายกเนี่ยเขาไม่ได้
เป็นคนในพื้นที่นะครับ เขาทำงานอยู่ในกรุงเทพ
พอนายกเดินทางไปในพื้นที่ เขาก็เดินทางตามไปเพื่อจะรายงานนายก
ในภาพรวมว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไง คำถามก็คือว่า อ้าว
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยทำไมไม่เรียกมารายงานซะในธรรมเนียบล่ะ
ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง
จะวางแผนแก้ไขกันยังไงเพราะว่าเดินทางโดยจากกรุงเทพด้วยกันนี่ครับ
อันนี้แหละที่มีความรู้สึกว่าการไปตรวจเยี่ยมราชการในยามที่เกิดภัยแบบนี้เนี่ย
ไม่ไม่มีประโยชน์ไม่สมประโยชน์ แล้วไหนมันจะเกิดประเด็นว่า
เจ้าหน้าที่บางฝ่ายที่มาดูแลนายกมาดูแลรองนายกเนี่ย
เขาควรจะได้ใช้เวลาดูแลประชาชนตามหน้าที่ที่เขาทำอยู่
เอายกตัวอย่างนะ ตำรวจที่มากันเป็นร้อยร้อย
ไม่รู้กี่ร้อยคนเนี่ย ให้เขาไปอำนวยความสะดวก
ดูแลประชาชนดีไหมบนท้องถนนเนี่ย
เพราะตอนนี้ถนนเกือบทุกสายน้ำท่วม ถ้ามีตำรวจไปคอยยืนอำนวยความสะดวก
ตรงนี้น้ำลึกตรงนี้ให้อ้อมไปทางนี้ เกิดมีอะไรที่จะให้ประชาชน
ได้ขอความช่วยเหลือก็ได้ดูดูความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้เขา
ให้เขาไปทำหน้าที่อย่างนั้นดีกว่าไหมครับ
เขาจะได้ช่วยเหลือประชาชนได้ ทั้งหมดเนี่ย
ผมเพียงแต่ชั่งน้ำหนักว่า ภารกิจของผู้นำหรือรองนายกตอนนี้
ควรจะเทน้ำหนักไปที่โหมดของการช่วยเหลือเยียวยาประชาชน มากกว่าที่จะเทไปในโหมดของการไปเยี่ยมเยียนประชาชน
จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ หรือเอาเดินทางคู่ขนานกันไปก็ได้
ทั้งสองโหมด คือไปเยี่ยมเยี่ยนประชาชนก็เยี่ยมไป
แต่การเร่งออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนก็ต้องทำควบคู่กันไป
โดยเฉพาะการช่วยเหลือชาวไร่ชาวนาภาคการเกษตร หรือแม้กระทั่งภาคครัวเรือน
ครัวเรือนที่น้ำท่วมเสียหายทั้งหลัง ครึ่งหลัง หรือเสียหายบางส่วน
ควรจะ ควรจะได้รับการเยียวยาเท่าไหร่ หลักเกณฑ์ในการเยียวยา ของเก่ามีอยู่แล้ว
ของใหม่จะเอามาเติมมาปรับปรุงกันยังไง แล้วจะส่งให้ถึงมือ กันได้ยังไงให้เร็ว
หัวใจสำคัญอยู่ตรงเร็วนี่แหละครับเพราะเขากำลังเดือดร้อน
แล้วที่สำคัญคือมันมีรายละเอียดที่ต้องกำชับกันทุกครั้ง
ก็คือการเยียวยาที่ทั่วถึงและเป็นธรรม มันไม่ควรจะเกิดเหมือนที่เคยเกิด
ที่เสียหายมากได้เงินเยียวยาน้อยที่เสียหายน้อยกลับได้เงินเยียวยามาก
อันนี้แหละเรื่องสำคัญ เพราะ ครั้งก่อนก่อนมันก็เคยเกิดเรื่องแบบนี้
ฉะนั้นฝ่ายที่สำรวจความเสียหายว่าบ้านไหนเสียหายเท่าไหร่
นาเสียหายกี่ไร่ แปลงผักแปลงย่าเสียหายเท่าไหร่
ฝ่ายสำรวจจะต้องสุจริตต่อหน้าที่ตรงไปตรงมา
ฝ่ายที่ควบคุมกำกับการสำรวจ ก็ต้องเที่ยงตรงและสุจริต
ตรงไปตรงมา เงินเยียวยาผู้ประสบภัย
จะต้องไม่ลัวไหลเป็นอันขาด แล้วไปอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม

เขาทำงานของเขาอยู่นะ เดี๋ยวมันก็จะเกิดมีภาพว่า
นี่ซ้ายมือ บ้านหลังนี้ โดนทั้งหลังอยู่ไม่ได้
ได้เงินเท่านั้นเท่านี้บาทแต่อีกหลังนึงเสียหายนิดหน่อย
แต่ได้เงินเยียวยาเท่านั้นเท่านี้บาท แล้วเอารูปมาเทียบเคียงกันเนี่ย

มันจะเกิดประเด็นตามมา อันนี้บอกไว้เสียก่อน
ในฐานะคนที่มีประสบการณ์กับเรื่องพวกนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะ
การเยียวยาต้องให้ทั่วถึงแต่ว่าต้องเท่าเทียมและเป็นธรรมด้วยนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์นะครับ